เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะคลิปนี้เป็นที่ฮือฮาเหมือนกัน

คือก่อนหน้านี้มันมีงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเสียโป้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเป็นข่าวเรื่องที่ว่าคุณอีฟแม้พอสวยแล้วเนื้อหอม

ทีนี้ปรากฏว่ามีคลิปหนึ่งออกมา

คุยกับเสียโป้อยู่ข้างเวทีในงานเปิดตัวนั่นแหละ
ซึ่งงานเปิดตัวนั้นเนี่ยพิธีกรคือคุณบุ๋มปนัดดา

คุณผู้ชมลองไปฟังสิผู้ชายสองคนนี้เขาคุยอะไรกัน

ตอนแรกเรียกยายด้วยนะแล้วก็เป็นพี่เออ

คือนี่ไงหลายคนก็พูดทำนองว่า
เดี๋ยวไอ้หน้าเทสเนี่ยคุณหมายความว่ายังไงคะ
หลายคนก็ตีความกันไปว่า

พูดถึงเรื่องอยากมีอะไรด้วยเอาง่ายพูดแบบนั้นเลยอะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งไม่ต้องแปลอะไรมากมาย

ขนาดเขาพูดแล้วนะว่าเฮ้ยไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ยังไม่วายยังถามซ้ำอีก

แล้วพอไลฟ์ไปหลักฐานมันอยู่ในโซเชียลไง
โอ้โหคุณคะคุณเป็นผู้ชายที่ยังเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ชายอยู่

ผู้ชายเวลาอยู่ด้วยกันเยอะมันก็เข้าใจได้นะว่าเขาก็จะมี

แต่กระทั่งเขาพูดแล้วว่าไลฟ์อยู่
คุณยังพูดประโยคเดิมแล้วนี่ระยะไม่ได้ห่างกันเลยนะ
แล้วคุณพูดถึงหน้าอกหน้าใจของพี่บุ๋มด้วย
ใช่ไง เราเห็นคลิปนี้ปุ๊บแหมนักข่าว

พี่บุ๋มคะพี่บุ๋มเห็นหรือยังโทรหาพี่บุ๋ม
พี่บอกโอ๊ยพี่เห็นแล้วจ้ะ พี่บุ๋มว่าไงอะโกรธไหมเอาเรื่องไหม
ว่ายังไง เพราะพี่บุ๋มเนี่ยเขาเรียกร้องสิทธิสตรีอยู่ถูกไหม
พี่บุ๋มเอาไงเอาเรื่องไหมอุ้ยพี่ไม่ให้ราคากับเรื่องพวกนี้หรอกจ้ะ
ดี ปล่อยเขาไปเถอะไม่ได้ปรี๊ดไม่อารมณ์เสีย

เข้าใจว่าเป็นเรื่องคึกขนองของผู้ชายแหละแหม
ผู้ชายมันอยู่รวมกันมันก็ชอบพูดจาอย่างนี้
พี่ไม่ให้ราคาค่ะแต่ถามว่าชอบไหม
ไม่ได้ชอบนะจ๊ะพี่ก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่พี่ไม่ให้ราคากับคนพวกนี้จ้ะ
อืม ดี
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียโป้พูดหรือเพื่อนเสียโป้พูดไง
เพราะว่าเขายืนกันเป็นกลุ่มใหญ่แต่ทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นความคึกขนองของผู้ชายหรืออะไรก็ตาม
ส่วนใหญ่คือมันเลี่ยงไม่ได้หรอกกับสิ่งที่คนคิดไม่ดีกับเราถูกไหม
จะด่าเราหรือจะคิดหื่นกับเราหรือจะยังไงก็ตามอะ
แต่เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีมารยาทบ้าง
ในการพูดไม่ให้แบบคนนองจนเกินไป
เรารู้สึกแย่ไหมเราก็รู้สึกแย่นะไม่ค่อยรู้สึกดีกับสิ่งอย่างนี้หรอก
แต่ว่าเพราะยิ่งเราไปงานของเขาด้วยนะ
แต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียโป้หรือเพื่อนเสียโป้ด้วยความขนองกันรวมกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ว่าถ้าให้พี่ไปต่อรองต่อล้อต่อเถียงหรือเขียนด่าพี่ว่า พี่ไม่ให้ราคาคนแบบนั้นนะคะ มารยาทเป็นสมบัติที่ทุกคนควรมีนะคะ อืมอืมอืมอะก็ว่ากันไปเสียโป้กับงานเข้าไปตามตามเรื่องตามราว ก็ไม่รู้ไงว่าไอ้สีเขียวสีเหลืองอย่างที่พี่บุ๋มบอกก็ไม่รู้ เสียงใครว่ากันไม่รู้นะฮะระวังกันด้วยแล้วกันนะฮะไลฟ์อยู่แบบนี้หลักฐานมันชัดเจนนะ